ดูเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าทุกวินาทีมีคุณค่าต่อหัวใจของคุณพ่อคุณแม่มากนะคะ
คุณพ่อท่านหนึ่งขับรถพาลูกที่ป่วยเนี่ยไปโรงพยาบาลแต่ระหว่างทางคุณค่ะเจอกับสภาพการจราจรที่มันหนาแน่นมันติดขัด
เด็กน้อยหนึ่งชีวิตต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนต้องไปถึงโรงพยาบาลหลังรวดเร็ว
ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเข้ามาช่วยเหลือนำทางส่งโรงพยาบาลได้ทันค่ะ
จะไหลตามไปเลยคือคุณพ่อเนี่ยน้ำตาคลอคุกเข่าไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งสามนายนะคะ ช่วยนำทางฝ่ารถที่ติดสาหัสจนลูกมาถึงมือคุณหมอได้ทันท่วงทีอะค่ะขออนุญาตเอ่ยนามตำรวจโครงการพระราชดำริทั้งสี่นายนะคะที่ ช่วยเหลือจากครอบครัวนี้นะคะเนาะครับ ครับ
ก็คือท่านแรกดาบตำรวจสุทินอินทโชติดาบตำรวจอารยะป้อมค่ายสิบตำรวจโทอัศวินยิ้มชูเดชรวมถึงพันตำรวจตรีพีรวุฒิใหม่อ่องที่ช่วยประสานเส้นทางบนทางด่วนด้วยนะคะ ภาพเหตุการณ์นี้เพจตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินำมาโพสต์แล้วก็ให้รายละเอียดถึงการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เครับ ป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามโมงเย็นวันที่เจ็ดมี
เป็นเวลาที่การจราจรหนาแน่นติดขัด
แล้วศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบกศูนย์สองเนี่ยได้รับสายจากคุณพ่อ
โทรมาขอความช่วยเหลือว่ากำลังจะพาลูกชายที่ป่วยไปโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนตรงสาทร
แล้วจะออกขึ้นทางด่วนบางนา
เจ้าหน้าที่ได้รับการประสานตำรวจทั้งสามนายก็เข้าไปอำนวยความสะดวกทันทีเลย
ระหว่างทางมีการคุยกับคุณพ่อเป็นระยะด้วยนะ
เจ้าหน้าที่บอกด้วยน้ำเสียงแบบว่าโอ้โหคุณพ่อเนี่ยกังวลมาก
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคุณพ่อน้ำเสียงขับรถไปกังวลคล้ายกับจะร้องไห้ตลอดเวลาคุณ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่นำส่งถึงหน้าห้องฉุกเฉินนะคะคุณแม่เนี่ยรีบอุ้มลูกเข้าไปหาหมอเลย
ส่วนคุณพ่ออย่างที่เราเห็นในคลิปเลยค่ะคุณพ่อ ออกมาแล้วก็คุกเข่ายกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่เลย
พูดซ้ำไปซ้ำมาเหมือนไม่รู้จะหาคำไหนมาขอบคุณความช่วยเหลือในครั้งนี้
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็มีการตรวจสอบอาการของน้องนะคะล่าสุดก็คือน้องปลอดภัยแล้ว

ใช่ค่ะขอให้น้องแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลประชาชนนะ

ได้เห็นการช่วยเหลือกันแบบนี้ทำให้เราก็รู้สึกดีมีกำลังใจ